พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไป
นี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย สองความอร่อยเหนือระดับ
มีดีมากกว่าแกงจืด
ดาวสวัสดีค่ะ สวัสดี

เดี๋ยวก่อนนะฮะยังไม่ยังไม่ถึงปีใหม่
อีกไม่กี่ชั่วโมงอีกแวบเดียว เอ

เราก็กำลังจะก้าวข้ามผ่านปีเก่า

ดวงคนบางคนจะเปลี่ยนแต่วันที่สิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาแล้ว

เพราะอะไรสิบห้าธันวาคมที่ผ่านมาถึงมีการเปลี่ยนดวงฮะ
ดาวพระฤหัสบดีย้ายราศีเราต้องพูดถึงเรื่องการย้ายดาวไง อืมอืมอืม

ถามถาม แล้วสิบหกล่ะ แล้วสิบหกมกราล่ะ

ทำให้ราศีจุดพ้นเคราะห์

เพราะว่าเดี๋ยวเราจะดูให้แบบละเอียด ลงลึกเลยคุณผู้ชมค่ะ
ต้องบอกว่าเราสวัสดีปีใหม่
เอาเลิกเอาชัยคุณผู้ชมก่อนใคร
แต่ก่อนอื่นเนี่ยอยากจะให้ทุกคนย้อนไปดู
ว่าในปีที่ผ่านมาความแม่นยำของพ่อหมอลักษณ์ของเราเนี่ยเป็นอย่างไร
กับแขกรับเชิญในปีที่ผ่านมาซึ่งหลาย ๆ คนต้องบอกว่าแม่นเวอร์ อืม จริงเหรอ?
จนน่ากลัวบางคนบอกว่าตอนที่มาอยู่ก็ยังโสดยังหาแฟนไม่ได้
สักพักพ่อหมอลักษณ์บอกว่าระวังนะเดี๋ยวจะได้แต่งแบบปุบปับ
คนเก่าจะมีโอกาสกลับมาแล้วก็จะรีบมีน้องทันที

วอดอที่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีโอกาสขึ้นทรงขึ้นศาลขึ้นโรงขึ้นศาลกัน

ดวงชะตานี้ดาวเสาก็ไปเป็นลาพะ
ดาวลาหูก็นำหน้ามันแค่เฉียดคุกไปเฉียดคุกมา
เฉียดอย่าง เดียวขับวนๆรอบ คุกหน่อยหน่อยเอ อวนวนวน
เพราะว่า เพราะว่า งี้ เอา ว่ายังไงคุก ปรากฏว่า
มันจะถูกจองจำถูกคดีความจะขึ้นศาลจะมีปัญหาอะไรอย่างนี้นะ

หรือฟิล์มรัฐภูมิ

ฟิล์มจะเจอสกัดขาหนักๆเหมือนที่ผ่านมา
หรือเจอวิบากกรรมที่ผ่านมาอีกไหม
อสุรินถึงลักษณะใน
บาปพระเคาะจรไปมาต้องทับกันอีกทั้งจันทร์มาทับรักท่านทายว่าตัดชีวาถึงอาสัน

เนี่ยจะเปิดเนี่ยต้องเจออีก

บอกว่าอย่าไปต้องให้อภัยเขาอย่าไปเดี๋ยว อ่าไม่

คำถามที่คุณอยากจะถามพ่อหมอลักษณ์สุด
เอ่อ คู่ครองเราจะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวแล้วมีความสุขกันอีกครั้งไหมคะ?

ใช่ยากนะยากมากเลย
ทุกวันนี้ก็ยังไม่กลับนะคะยังไม่ได้กลับนะคะ
หรือแม้กระทั่งนักมวยของเราที่คนไทยเชียร์กันเนี่ยคุณอำนาจเกษตรพัฒนา
ถ้าในหนึ่งปีจากนี้นะแล้วตั้งเป้าให้ดีนะแล้วมีความมุ่งมั่นอย่างถึงที่สุดเข้าใจไหม
จากสิบเอ็ดกรกฎาคมเป็นต้นไปสามไฟล์นี้ไม่มีแพ้มีเกณฑ์แต่ชนะแล้วได้เงินเยอะมากเลยนะ
จะได้ยศได้ตำแหน่งได้รางวัลมีชัยชนะเป็นแม่น
มั่นฟันทง เอาล่ะ

เขาอายุเยอะแล้วนะเขาไม่ใช่อายุน้อยนะนักมวยอายุมากแล้วนะ

หรืออันนี้เด็ดสุด ใครคะ?
พี่จุ๋มโอ้โหออกรายการข่าวใส่ไข่
ออกรายการหลายรายการบอกโอกาสจะกลับมาคืนดีกันเนี่ยคงยาก
ราหูจรอยู่ในราศีกัน
แปลว่าคนที่มีครอบครัวแล้วจะมาชอบ
ไม่มาชอบทางป่าก็มาชอบทางพี่จุ๋มนั่นแหละ
ดีไม่ดีอาจจะได้พี่จุ๋มอาจจะได้สามีใหม่
ว้าย โอ้ย แต่เป็นสามีที่มีใครแล้วทิ้งมามีกับเรา
คือสามีคนเก่าที่ปรับตัวใหม่คือป่าเทพนั่นเอง

เพราะป่าแกค่อนข้างจะแบบว่าทิศถิสูงเ จ้าอารมณ์สูง ค่ะ
ตอนนี้เป็นไงคะ เดี๋ยวกลับมา พ่อ หมอลักษณ์บอกว่าเดี๋ยวกลับมาอยู่ ด้วยกัน
ไปพี่จุ๋มก็ปั้นหนมเปี๊ยะขายดิบขายดีกันไปจริงเหรอ
ต้องแบ่งเป็นสองฝากถนนฮะ ฝากถนนหนึ่งเป็นโรงงานทำขนมเปี๊ยะ โอ้โห
อีกฝากถนนหนึ่งคนเรา นะมันหล่อเลือกได้คุณผู้ชม
อีกคนนึงคือน้องจุ๋ย น้องจุ๋ ยบอกว่า จะเลิก จะเลิกคบกับแฟ จุ๋ยนี่โอ้ เดี๋ยวก่อนจำ ได้เลย
จำได้เลยว่าลักษณะอยู่ราศีกันนะแล้วเขาบอกว่าเขาเจอแฟนตอนไปไหว้พระตีมุรตินะ
แล้วอะไรที่ใส่โทรศัพท์อะไรก็ จำได้เลยบอกดวงชะตามีเกณฑ์เลิกอะต้องระวังนะ
จุ๋ยต้องระวังนะตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนปีนี้เป็นต้นไป
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ แปด ห้าสิบเก้า ระวังดูแลตัวเองให้ดีที่สุด ในทุกเรื่อง ห้าสิบ แปด ห้าสิบ เก้า
โดยเฉพาะเรื่องของความรักไม่ใช่ระวังคนรักแต่ระวัง พันธะความสัมพันธ์รายละเอียดต่างๆ
อันจะยังความเสียหายให้เกิดแก่ชีวิตของความเป็นนักแสดง

อืม

แล้วก็บอกมีแฟนเด็กด้วยใช่ไหมคุณบอกเขาใช่ไหม

ตอนนี้ก็ได้ลูกมดดำเป็นแฟนจ้ะ

ลูกชายมดดำค่ะเป็นแฟนจุ๋ย

เดี๋ยวมันด่าเอาเพราะตอนนี้มันดังเหลือเกินแล้ว

จริงแล้วใครจะไปรู้ว่าคุณจุ๋ยก็ได้
คุณพุทธไปครอบครองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว

ทายมาเป็นปีนี่มันมีเรื่องแม่นเหมือนกันเนาะ

อันนั้นเป็นของขวัญของปีที่แล้ว
ส่วนปีใหม่นี้ของขวัญสุดพิเศษ

เราจะท็อกให้ทะลุทะลวงถึงดวงดาวกันเลยสักครู่เดียวค่ะ

พอหลังสิบหกมกราคมชะตาเปลี่ยน
ไม่มีคู่ก็จะเจอคู่
ราศีสิงศ์เป็นปีแห่งการเปลี่ยนแปลง
แปลงดวงชะตาชีวิตไว้
จะมีคู่สมปรารถนาฟันทง
ชาวราศีมิถุนในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าในการงาน
จะมีปัญหาเพราะคนรักหรือคู่รัก

ข่าวเคราะห์และยังโดนข่าวเคราะห์อยู่อย่างนั้น

ไขมันพอกตับถึงขั้นวิกฤตตับเป็นพิษ
จะช็อกจะตายอย่างฉับพลันเหรอ?